เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ
พี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้

พรรคนี้เมื่อแปดปีที่แล้ว

ไม่ต้องมาอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ใกล้กัน

คุณเศรษฐามีนโยบายยังไง

เราเราไม่เอากัญชาเสรี
เราเอากัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ

กล้าวต่อหน้าประชาชนเรือนหมื่นที่จังหวัดเลย

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย

ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือหัวเด็ดตีนขาด

เพียงสองพักลุงเท่านั้นที่จะไม่จับมือ
แม้แต่พรรคที่ส่งเสริมกัญชาเสรีก็จะไม่จับมือด้วยเช่น

เช่นเดียวกับอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์

ก็พูดเสียงดังฟังชัดว่าไม่ขอร่วมสังคกรรมกับสองพักลุง
อิ๊งไม่เข้าใจเลยว่าไม่
ทราบว่าเป็นกระแสของ เอ่อ

ออกไปพูดไม่ใช่แค่ตัวอิงด้วยซ้ำ

ก็พูดผู้ใหญ่ในพักเอง

เมืองก็เลยไม่ทราบว่า
วันนี้ยืนยันแบบนี้จะยังปั่น

ที่สำคัญหัวหน้า

ศรีแก้ว ถึงกับเอาตำแหน่งของตัวเอง
การันตีไว้ด้วย ประกาศชัดไม่

จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม
ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
เมื่อการเมืองทำท่าว่าจะเดินหน้าก็ไม่ได้

เพราะณเวลานี้หนทางเดียวคือต้องดีดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
ตามคำยืนยันของพักการเมืองคั่วรัฐบาลเดิม
และสมาชิกวุฒิสภาเสียงส่วนใหญ่
ที่นอกจากจะคัดค้านการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว
ยังปิดประตูตายไม่ยอมรับพักก้าวไกล
ด้วยเหตุผลและแนวคิดนานับประการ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
จะหาเหตุผลความจำเป็นที่ต้องสลัดมือจากพรรคก้าวไกล
สลายคั่วเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร
สัจจวาจาที่บรรดาแก่นำพักเพื่อไทยเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้
จะเป็นเพียงคำพูดลอยลมปราศจากความน่าเชื่อถือของสังคมหรือไม่
คำตอบจะได้รู้กันในเร็วนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน